คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็อาจจะต้องตรวจสอบแล้วค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนในพื้นที่เขาคงไม่สบายใจแน่
คุณดูสิคะกรุสมบัติของใครเหรอนี่คือคำถาม
แล้วมันคือขยะคุณแล้วจุดที่มันไปอยู่มันไม่ใช่กองขยะ
ไม่ใช่จุดที่ทิ้งขยะแต่เป็นโบราณสถานเป็นจุดท่องเที่ยว
อิดสีส้มนี่คือเป็นโบราณสถาน

นั่นน่ะสิอันนี้นะคะคุณผู้ชมคะหลายคนงงมาก
คือมีคนไปเห็นแล้วก็เลยถ่ายภาพนี้ไปโพสต์เอาไว้
อยู่ในกลุ่มชมรมอนุรักษ์วัดและโบราณสถานแห่งกรุงศรีอยุธยา
โดยคนที่เขาเอาไปโพสต์เขาก็บอกว่ามันมีภาพแบบนี้ปรากฏได้อย่างไร
อยู่ในที่แห่งนี้ซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวแห่งนี้
แล้วคุณดูสภาพสิคะ คือมีทั้งเสื้อผ้าขาดขาดขวดน้ำ ครับ
ข้าวของอีกมากมายอาหารที่กินแล้วก็ทิ้งแล้วก็ถูก
นำมากองสุมเอาไว้เต็มไปหมด มันดูไม่น่าดูแน่นอนละค่ะ
เกิดขึ้นอยู่ในโบราณสถานวัดสังขปัตที่ตำบลประตูชัย
อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาเกิดความสกปรกความไม่สวยงาม
และความไม่สบายใจกับคนที่เขาอยู่ในพื้นที่แบบนี้
แล้วเห็นบอกว่าจุดนี้เนี่ยกลายเป็นว่าช่วงกลางคืนเอง
จะมีอย่างคนเร่ร่อนมาอาศัยหลับนอนมีคนมาเสพยาก็มีคุณคิง
ชาวบ้านพูดแบบนี้ ใช่ นี่ในโบราณสถานนะ
ยังกล้าเข้ามาเลยเหรอ แล้วเขาบอกว่าบางคืนจุดไฟ
จุดไฟคงต้องการแสงสว่างแต่ชาวบ้านกลัวว่ามันอาจจะเกิดไฟไหม้ขึ้นได้
แล้วเป็นอันตรายนะคะอยากให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีธุยามาดำเนินการ
ด้านในเป็นโถงค่ะแล้วล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวไป
ไม่เจอเศษขยะกองผ้าแล้วคุณคิง

ใช่แต่ถามว่าก็คิดว่าเจ้าหน้าที่คงจะมาเก็บออกไป

แล้วคนแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์

หนึ่งในคนที่มาบริเวณแถวนี้
แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ออกกำลังกาย
คุณส้มบอกว่ามาออกกำลังกายที่นี่มาเป็นประจำ

มาถึงก็เห็นขยะอยู่แบบนี้มานานแล้ว
มีนักท่องเที่ยวมีคนมาเดินเล่นก็เยอะ

ตรงบริเวณนี้น่าแปลกใจว่ามันไม่มีถังขยะด้วย

แต่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นของกลุ่มคนเร่ร่อน
คุณนักท่องเที่ยวมาพอดีเลย

ผมรู้ yeah ไม่ความสุข ไม่ครับไม่ครับมากๆ จริงๆ It's really it's it's sad. เสียใจจริง ๆ นะ คุณ
น้ำเสียงเอยสีหน้าเอยเขาแบบ very sad เลยอะ เพราะคุณต้องเข้าใจว่าหนึ่งนักท่องเที่ยวเวลาเขา
มาสถานที่แบบเนี้ยเขาต้องเป็นคนที่ชื่นชอบ เขาต้องอยากมาถ่ายรูปเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึก และบ้านเราประเทศไทยแน่นอนว่าขึ้น ใช่ครับ
ชื่อเรื่องของโบราณสถานที่สวยงาม
ม ฉะนั้นช่วยกันหน่อยแล้วก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยตรวจสอบให้นิดนึงค่ะ โอ้ย ใครนะช่างกล้าเนอะไม่กลัวกฎหมายไม่พอนะ เมืองเก่า
นะคุณ โบราณสถานด้วยนะคุณ โอ้ย ขนลุกเลยอะ คุณผู้ชมครับ ใช่สิพระนครศรีอยุธยาค่ะ ค่ะ อืมก็ใช่สิคะ